เพราะว่าที่นี่ไปจิบบรรยากาศดีกันครับ
ที่จังหวัดลบบุรีนะครับ

คุณเป็นภาพที่ถ่ายมาให้ดู
ที่บอกว่าต้องไปดูบรรยากาศเพราะว่าเขามีสะพานแบบนี้

ร้านนี้ชื่อว่าร้านกระเพราแอนดคอฟฟี่
อยู่ตรงปากทางเข้าวัดเวรุวันหรือว่าวัดเขาจีแล
ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะครับ
อยู่บริเวณไหนแถวริมทางหลวงหมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ดถนนสายลบบุรีบ้านโคกตูม

เขาบอกว่านอกจากจะเป็นร้านขายกาแฟสดอาหารและเครื่องดื่มแล้วนะครับ
ก็กลายเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวด้วย
ลูกค้าชอบไปเพราะว่ามีสถานที่ตรงนี้แหละครับ
สะพานไม้ที่มันทอดยาวไปแบบนี้
สาวชอบไปเซลฟงเซลฟี่
บางคนเซลฟี่กันจนหล่นซุบลงไปเลยครับ
เราไม่หล่นสิเราต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ก็เป็นห่วงก็บอกกันนะว่าเซลฟงเซลฟี่ก็ต้องระวงระวังกันด้วย
สรุปว่าทุ่งดอกอะไรนะ
วุบ หายเป็นแหวกอย่างนี้เลย แหวกทุ่งแหวก ระวังนะคะ
ถ้าเกิดว่าจะไปถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่อะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวัง
ใครอยากที่จะไปร้านนี้ผมมีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้นะครับ
กลัวว่าจะไปกันไม่ถูกเสิร์ชไม่เจอขึ้นมาก็ลองโทรไปสอบถาม

ว่าร้านนี้นอกจากกาแฟเนี่ยนะครับจะเข้มข้นกลมแล้ว
อาหารก็อร่อยแถมบรรยากาศดีอีกด้วยนะครับ